คุณผู้ชมคะเมื่อตีสองกว่าค่ะคืนที่ผ่านมานะคะมีเหตุคนร้ายก่อเหตุแบบอุกอาจมากที่กลางถนนที่พัทลุงค่ะ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้นะคะ
มีคนถูกยิงเสียชีวิตไปสามศพจากเหตุการณ์นี้
คนนึงเนี่ยเขาลงมาจากรถแล้วก็ถูกยิงเสียชีวิตกลางถนน
ส่วนอีกสองคนเขานั่งอยู่ในรถคนร้ายไปกระหน่ำยิงใส่รถจนเขาเสียชีวิตอีกสองศพ
แต่ว่ามีคนนึงเขาเปิดรถลงมาแล้วก็วิ่งหนีไปได้
นี่ค่ะมาไล่เรียงดูเหตุการณ์นะคะแต่ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดแบบเต็มกันก่อน
นี่นะคะ เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองสิบหกนาทีกว่าๆเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
นายรัตนพงษ์จันปนอายุ สามสิบแปด ปีค่ะ ขับรถเก๋งไปจอด ที่ถนนด้านหน้าธนาคารธกสท่ามีหรำตำบลคูหาสวรรค์อำเภอเมืองพัทลุง
มีรถกระบะมาจอดด้านหลังนะคะ นายรัตนพงศ์เนี่ยเขาลงมาจากรถแล้วก็ไปยืนอยู่เห็นไหมคะ ครับ
แล้วมีชายที่ขับรถกระบะลงมาจากรถเดินมาหานายรัตนพงศ์ทันที
พอเจอกัน ชายคนขับรถกระบะยิงใส่เลยนะคะคือจ่อยิงใส่นายรัตนพงศ์หลายนัดตามภาพเลยค่ะ
นายรัตนพงศ์เนี่ยล้มลงเสียชีวิตบนถนนครับแล้วมีผู้ชายอีกสามคนยืนอยู่บนทางเท้านะคะ
อยู่ตั้งแต่แรกก็ถือปืนมายิงด้วย
ช่วงระหว่างนั้นค่ะนายชนละทิศแซ่หลีที่นั่งข้างคนขับเปิดประตูรถวิ่งหนีออกไปจากรถได้ ครับ
กลุ่มผู้ชายที่ก่อเหตุเนี่ยกำลังเดินกลับขึ้นรถนะคุณผู้ชม
แต่มันมีอยู่จังหวะหนึ่งหนึ่งในกลุ่มก่อเหตุหันมาเห็น
ว่าประตูรถเก๋ง เหมือนกับเปิดออกนี่ไง
เขาก็เลยเอ๊ะมีคนอยู่ในรถนี่ย้อนกลับมากระหน่ำยิงใส่ในรถ

ใช่ค่ะแต่ในรถที่อยู่เบาะหลังสองคน

นายอัฐกรนุ่นปานอายุยี่สิบห้า นายพศกรดำสนิทอายุยี่สิบเอ็ดเขานั่งอยู่ในรถ ครับ
เขาถูกกระหน่ำยิงใส่ ทีแรกกะจะมาใส่นายรัตนพงศ์คนเดียว
ใช่แต่พอเดินกลับไปกำลังจะขึ้นรถอ้าวยังมีคนอยู่ในรถนี่
คนนึงนั่งข้างคนขับเปิดหนีไปได้ด้านหลังมีอยู่สองคนเลยยิงใส่ด้วยเลย
นี่ค่ะ โอ้โหตำรวจสภ.โอ้โห เมืองพัทลุงลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
ครับ จุดแรกที่ตรวจสอบก็คือถนนหน้าธนาคารธกสสาขาท่ามีหรำอะค่ะ
ก็คือพบศพนรัตนพงศ์นะคะสภาพศพก็คือใส่เสื้อยืดสีดำ
กางเกงยีนใส่รองเท้าผ้าใบใส่หมวกแก๊ปและใส่หน้ากากอนามัย
เสียชีวิตอยู่บนถนนแบบนี้ สภาพคือถูกยิงด้วยปืนเก้ามอมอ
กระสุนเข้าที่ลำตัวสิบนัดค่ะคุณผู้ชม สิบนัดเลยนะคะ ครับ
ต้นขาด้านขวาเนี่ยโดนไปสามนัด ที่หน้าอีกสองนัดแขนซ้ายหนึ่งนัด
แขนขวาอีกสองนัดที่ไหล่ขวาก็มีร่องรอยถูกยิง
เหมือนกับถูกยิงซ้ำอีกรอบตามภาพในกล้องวงจรปิดนะคะ
บนถนนในที่เกิดเหตุเจอปลอกกระสุนปืนกระจัดกระจายอยู่กว่าสี่สิบนัดนะคะ
มีรองเท้าแตะอยู่หนึ่งคู่มีโทรศัพท์มือถือสองเครื่อง
ทั้งหมดนี้ตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะอันนี้คือจุดแรกที่ตำรวจตรวจสอบ
ส่วนจุดที่สองตำรวจลงพื้นที่ตรวจสอบเมื่อเช้า
ถูกจอดทิ้งไว้ริมถนนสายเอเชียบริเวณหัวสะพานคลองลำเบ็ดตำบลท่าแคอำเภอเมืองพัทลุง
เบาะหลังมีศพผู้เสียชีวิตอยู่สองศพค่ะเป็นผู้ชายนะคะ
มีกระสุนปืนลูกซองหนึ่งนัดและที่พื้นรถด้านหลังมีปืนลูกซองพกสั้นหนึ่งกระบอก

พลตำรวจรีกฤษฎาแก้วจันดีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงบอกว่า
ตั้งประเด็นเอาไว้แบบนี้นะคะอาจจะเกี่ยวกับผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
อาจจะเป็นเรื่องของการทะเลาะวิวาสในร้านข้าวต้มใกล้กับที่เกิดเหตุหรือ
ไม่ก็เป็นปมขัดแย้งธุรกิจผิดกฎหมายตั้งเอาไว้สามประเด็นหลักๆแบบนี้ค่ะ
ครับ โหดเยี่ยมมากนะครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
ชุดสืบสวนของภูทรจังหวัดพัทธลุงนะครับไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ที่บริเวณหน้าธนาคารทกศสาขาท่ามิรำนะครับ
แล้วก็บริเวณร้านข้าวต้มใกล้จุดเกิดเหตุด้วยนะครับ
เพื่อไปสอบถามพยานแวดล้อมแล้วก็ไปรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
ในการที่จะออกหมายจับคนที่ก่อเหตุ
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ ตั้งแต่เช้ามืดเลยนะฮะที่ไปเนี่ย
พบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามอมอห้าสิบสี่ปลอกนะฮะอืม
มีกระสุนขนาดเก้ามมที่ไม่ลั่นอีกหนึ่งนัด
ปืนที่คนร้ายใช้ก่อเหตุตำรวจยืนยันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
คนร้ายใช้ปืนสองกระบอกนะครับมีปืนสั้นเก้ามมจำนวนหนึ่งกระบอก
แล้วก็อาวุธปืนสงครามอูซี่ซึ่งใช้กระสุนขนาดเก้ามมอีกหนึ่งกระบอก
กลุ่มคนร้ายต้องเป็นคนที่ชำนาญการใช้อาวุธปืนเป็นอย่างดี
นี่ครับสองกระบอกยิงถล่มไปสี่สิบนัด
กะเอาตายเลยนะฮะทีแรกเหยื่อคนเดียวนะครับ
พอเห็นเปิดประตูหลังรถอีกนี่ไปใส่เขาอีกมีคนนึงวิ่งหนีไป
หลังก่อเหตุคนร้ายขับรถยนต์ของผู้ตายนะครับ
ที่หน้าแบงค์ทกศไปจอดทิ้งที่ริมถนนสายเอเชีย
บริเวณหัวสะพานคลองลำเบ็ดตำบลท่าแคร์อำเภอเมืองพัทธลุงด้วยนะครับ
ระยะทางที่ขับไปทั้งหมดเนี่ย เก้าจุดห้า กิโลเมตร

พลตำรวจโทรณสินผู้สาระผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้า
วันนี้ลงพื้นที่มาติดตามคดีที่สพเมืองพัทธลุงนะครับ
บอกว่าตอนนี้ตำรวจรวบรวมหลักฐานจากที่เกิดเหตุได้มากพอสมควร
ปลอกกระสุนภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็เส้นทางการก่อเหตุด้วย
ก่อนเกิดเหตุคู่กรณีจากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่นะฮะ
คือนัดมาเจรจากันซึ่งตอนนี้ในส่วนของผู้เสียชีวิต
ตำรวจรู้แล้วว่าเป็นใครบ้าง
ส่วนฝั่งผู้ก่อเหตุกำลังสืบสวน
คาดว่าจะรู้ตัวในเร็วนี้นะครับ
เพราะว่าได้มีการพูดคุยกันทางโทรศัพท์
แล้วตำรวจเนี่ยได้ไปเจอเรื่องสัญญาณการพูดคุยแล้ว
กำลังเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดในเส้นทางทุกกล้องเพิ่มเติม
เพื่อจะพิสูจน์ว่ารถที่ใช้ก่อเหตุตกลงเป็นรถของใคร
ส่วนปมการก่อเหตุน่าจะมาจากเรื่องทะเลาะกันก่อนหน้านี้
แล้วก็นัดมาเคลียร์ปัญหากัน
แต่คงเคลียร์กันไม่ได้เคลียร์ไม่ลงตัว
ก็เลยยิงถล่มใส่กันเลย
นี่ครับสพเมืองพัทธลุงตอนนี้กำลังเร่งติดตามตัวคนที่วิ่งหลบหนีลงไปจากรถ

คือในกล้องวงจรปิดเนี่ยเห็นอยู่แวบเดียว
จังหวะพวกลูกศรแดงกำลังเดินหันหลังกลับอะ
เขาก็เปิดประตูเนี่ยค่ะนั่งข้างคนขับ
เดี๋ยวดูนะฮะ ไปแล้ว อืมเนี่ยปุ๊บวิ่งออกไปได้
คนนี้แหละตำรวจกำลังตามตัวอยู่คุณเขียนมาสอน

หลังจากนั้นเขาคิดว่ากลุ่มพวกนี้ไปแล้ว
เขาเปิดประตูหลังรถออกมาแล้วพวกนี้เลยเดินย้อนมายิงอีก
ตำรวจบอกว่ากำลังเร่งตามตัวคนที่วิ่งหลบหนีไปนะครับ

เพื่อจะได้มาสอบถามว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น
ล่าสุดนะฮะตำรวจตามไปที่บ้านพัก
ในพื้นที่อำเภอเขาชัยสนแล้ว
แต่ไม่เจอตัวก็คิดว่าคงยังไม่กลับบ้านหรอกนะ

ส่วนกลุ่มคนร้ายตอนนี้ก็กำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะครับ
แต่นายชนละทิศเนี่ยตำรวจบอกอยากเจอมาก
เพราะถือว่าเป็นพยานปากสำคัญในคดี
ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง ก็กำลังสืบทราบน่าจะรู้ โดยเร็วนี้นะครับเพราะว่ามีการพูดคุยกันทางโทรศัพท์ นะครับจากนั้นก็ การไล่กล้องวงจรปิดทั้งหลายนะครับก็พอจะระบุรถคนร้ายได้ รอพิสูจน์ทราบว่ารถเป็นของ
เป็นเรื่องทะเลาะกันมากกว่านะครับ

ก็มีกลุ่มที่สงสัยแล้ว
สรุปแล้วเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสามศพนะครับ

ศพแรกก็คือนายรัตนพงศ์จันปน

คนแรกที่ถูกยิงเสียชีวิตอยู่กลางถนน
อีกสองศพก็คือคนที่มาด้วยกันแล้วเปิดประตูหลังรถจะลงมา

คือนายอัฐกรนุ่นปานอายุ๒๔
กับนายพาสกรดำสนิทอายุ
ศพนี้ถูกจ่อยิงในรถนะครับ
มีนายชนละทิศแซ่หลีอายุสามสิบปี
ที่มากับสามคนนี้ด้วยแล้วก็หนีออกไปได้ก่อนนะครับ
รถยนต์ที่เกิดเหตุเนี่ยถูกยิงพลุนทั้งคัน
ตอนนี้ตรวจสอบแล้วนะครับรถยนต์ที่กลุ่มผู้ตายกับเพื่อนที่หนีไปได้มาด้วยกัน
ชื่อผู้ครอบครองรถชื่อนายมณัฐเกรดแก้ว
จากการตรวจสอบชื่อนามสกุลเนี่ยเขาอยู่ที่สมุทรสาคร

แต่ถ้าท่านทราบข่าวว่ารถคันนี้มีชื่อเป็นชื่อของท่านเนี่ย
ยังไงติดต่อสพเมืองพัทธลุงเผื่อจะได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมยังไงบ้าง
ใช่ค่ะและทีมข่าวของเราก็ตามความคืบหน้าให้
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงลงพื้นที่ไปเลยนะคะที่จุดเกิดเหตุ
ก็คือหน้าธนาคารทกศ ยังมีคราบเลือดอยู่บนพื้นถนนเต็มไปหมดค่ะ
ทีมข่าวของเราคุยกับพนักงานร้านข้าวต้มที่อยู่ใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุนะคะ
เขาก็บอกว่าคืนที่เกิดเหตุในร้านมีลูกค้าแค่โต๊ะเดียว
ที่กำลังนั่งกินข้าวกันอยู่จู่กลุ่มคู่กรณีขับรถตามกันมา
คาดว่าทะเลาะกันมาจากที่อื่นค่ะยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวกับร้านข้าวต้ม
ไม่ได้มาทะเลาะกันในร้านข้าวต้มนะคะ
คือทางพนักงานร้านข้าวต้มเขาบอกว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดเลย
แล้วก็ได้ยินเหมือนกับยิงกันซ้ำอะค่ะ
ในร้านตกใจมากนะคะพากันวิ่งหนีไปหลบหลังร้าน
พอเหตุการณ์สงบก็เลยออกมาดูแล้วก็เห็นว่านายรัตนพงศ์ถูกยิงเสียชีวิตนอนจมกองเลือดอยู่อะค่ะ
จากนี้นะคะทีมข่าวไปคุยกับชาวบ้านที่เจอรถเก๋งคันที่คนร้ายขับไปทิ้งไว้
ที่บริเวณหัวสะพานคลองลำเบ็ดนะคะ
บอกว่าเห็นรถคันนี้ตอนหกโมงเช้า
ตอนแรกนึกว่ารถเกิดอุบัติเหตุยางแตกแล้วก็เลยจอดรถนอน
ด้วยความหวังดีจะเดินเข้าไปปลูกค่ะจะเดินเข้าไปช่วย
แต่กลับพบว่ามีผู้ชายสองคนอยู่ที่เบาะหลังเสียชีวิตนอนจมกองเลือดอยู่
คือเลือดเนี่ยนะคะไหลออกมาจากขอบประตูรถจนนองพื้นถนนเลยนะคะ
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ก็ถึงจะมารู้ว่ามันเป็นเหตุการณ์เดียวกันกับเหตุการณ์ยิงถล่ม
หน้าธนาคารทกศก็เลยตกใจมากค่ะ
จอดในธรรมนองที่ว่ามียางระเบิด มีหน้าต่างรถเปิด
สัยคนนอนอยู่ในรถพี่เห็นผิดสังเกตก็เห็นดู เอ๊ะทำไมมันเงียบจังหน้าตาคนนอนก็มันซีดซีดมือก็คล้องแขนกันอยู่ แล้วก็เห็นเลือดทีนี้เห็นเลือดเห็นเลือดไหลอยู่ที่เบาะรถก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ต้องอะไรรถนะ หมายถึงว่า
ก็ออกมาออกมาก็ให้ไปโทรหาตำรวจกะว่าจะไปปลุกแล้วก็ให้เขาไปเหมือนกับว่ายางรถจะช่วยเขาประมาณนั้นแหละ ก็ตกใจ
ก็ต้องไปดูจากพื้นที่ของคนที่เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้นะ
ว่าตกลงแล้วสาเหตุมันมาจากอะไรยังไงกันแน่นะครับ
ระหว่างที่ตำรวจกำลังไล่สืบสวนคดีอยู่
วันนี้เราไปที่บ้านของนายรัตนพงศ์นะครับที่ถูกยิงคนแรกเลย
แล้วเสียชีวิตอยู่กลางถนนนะครับท่านผู้ชมครับ

พ่อของนายรัตนพงศ์เนี่ยบอกว่าลูกชายเพิ่งพ้นโทษมาได้สี่เดือนห้าวันนะฮะ
คุณพ่อบอกตอนนี้นะที่พ้นโทษมาเนี่ยก่อนหน้านี้ติดคุกก็คือคดียิงแล้วก็ปล้นทรัพย์
พอพ้นโทษออกมามาทำงานรับจ้างเป็นช่างศักดิ์ก็ทำมาได้สักสามเดือนแล้ว
เมื่อคืนตอนสามทุ่มก่อนเกิดเหตุลูกชายออกจากบ้านบอกว่าจะไปรับจ้างศักดิ์ตามปกติ
แล้วก็โทรมาหาพ่อตอนสี่ทุ่มบอกว่าตอนนี้มีปัญหาเคลียร์กันไม่ลงตัว
ก็พยายามถามลูกชายแต่ลูกไม่บอกว่ามีเรื่องกับใครอะไรยังไง
พ่อบอกว่าก็ยังบอกลูกชายไปว่าเออก็คุยกันดีนะอย่าไปใช้กำลังกัน แล้วก็ขาดการติดต่อกันไปนะ
จนกระทั่งช่วงเช้ามีข่าวแจ้งมาว่าลูกชายถูกรถชนก็ไปที่โรงพยาบาล
พอรู้ข่าวว่าลูกถูกรถชนเนี่ยรีบไปโรงพยาบาลเลยแต่ไปถึงกลายเป็นว่าลูกเสียชีวิตแล้ว
แล้วเสียชีวิตจากการถูกรุมยิงใส่หลายนัด
นี่ฮะทั้งพ่อทั้งแม่ครอบครัวบอกว่าเสียใจมากไม่รู้จะทำยังไง
ตอนนี้นอกจากความเสียใจแล้วคือกังวลมากไม่รู้ว่าเป็นเรื่องของกลุ่มผู้มีอิทธิพลหรือเปล่า
แล้วกลัวว่าลูกชายจะตายฟรีด้วยอยากให้ตำรวจตามจับตัวคนร้ายให้ได้
เนื่องจากก่อเหตุยังอุกอาจมาก ส่วนปัญหาต่างเนี่ยจะเป็นเรื่องแก๊งค้ายาเสพติดคดียาเสพติดหรือเปล่า
พ่อบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันตอบไม่ได้เพราะลูกไม่เคยเล่าอะไรให้ฟัง
ตีทิพตีทิพเรื่อยๆก็โทรมาบอก ว่า มีปัญหาฮิตนะ
ก็เงียบ ก็เพิ่งมาดู ตอนเมื่อเช้าวันนี้ ที่เขามาบอกว่าเป็นเรื่องการเคลียร์เรื่อง ยาเสพติดอะไรอย่างเงี้ย มันจริงไหมพ่อ
เรื่องนี้ คือจะบอกจริง ก็บอกไม่ได้
บอกไม่จริงก็บอกไม่ได้เพราะ ไม่ได้ติดตามลูก
ออกไปไหน ไปทำอะไร ก็ ไม่ได้รู้
แต่ที่รู้ก็คือ ก็ตามาน เป็นคนบริสุทธิ์
แล้วได้ไปคุยกับภรรยาของอีกคนหนึ่งที่ถูกยิงนะฮะที่เสียชีวิต
ก็คือนายอัฐกรนะครับภรรยาชื่อนางวัลลีอายุยี่สิบสี่นะครับ
บอกว่าเมื่อคืนนี้สามีออกจากบ้านไปตอนห้าทุ่มสี่สิบเจ็ดนาที
บอกว่าจะไปทำธุระเดี๋ยวจะรีบกลับ
ตอนนั้นก็เห็นว่ามันดึกแล้วก็ส่งข้อความไปต่อว่าอยู่เลย
แต่แฟนก็เงียบหายไปทั้งคืนไม่อ่านแชทไม่ตอบไลน์ไม่รับสายอะไรทั้งสิ้น
กระทั่งมาเห็นข่าวตอนเช้าว่านายรัตนพงศ์ถูกยิงเสียชีวิต
ตอนนั้นยังภาวนาอยู่ว่าขอให้ขออย่าให้สามีเนี่ยไปกับนายรัตนพงศ์เลย
เนื่องจากทั้งคู่เขามักไปไหนมาไหนด้วยกัน
จนมีคนไปเจอรถเก๋งแล้วไปเจอศพสามีกับเพื่อนอีกคนนึงในรถ
รับว่าเสียใจมากทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เรื่องยาเสพติดเธอยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องนะครับกับเรื่องนี้
แต่ยอมรับว่าก่อนหน้านี้สามีเคยถูกจับคดียาเสพติดจริง
แต่หลังจากออกจากคุกมาแล้วเนี่ยก็คุยกันแล้วว่าจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวอีก
เพราะว่าอยากมีลูกอยากทำงานสร้างครอบครัวเธอเองก็ตั้งท้องนะ
ตอนนี้ลูกคนที่สองเนี่ยท้องหกเดือนอยู่ในท้อง
ไม่ทันได้เห็นหน้าพ่อแล้วพ่อมาเสียชีวิตแล้วเธอบอก
ส่วนลูกชายคนโตอายุหกขวบตอนนี้ยังถามหาพ่อตลอด
อยากให้ตำรวจเนี่ยจับคนร้ายให้ได้โดยเร็วที่สุด
เพราะเชื่อว่าสามีไม่เกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้น
แต่ต้องมาถูกฆ่าตายเพียงเพราะว่าไปด้วยเท่านั้น
แค่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเท่านั้น
เคยตกตกจับแต่ก็รุดมาแค่ต้องปีได้แล้วนะแม่นะ แต่ก็คือไม่เคยมีเลยเราว่าออกมาถึงก็เล่งว่าอีมีลูกตักคน

ครัวเขาก็กังวลเพราะยังไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนเป็นตายร้ายดียังไง
แล้วตัวเองถ้ากังวลเรื่องความไม่ปลอดภัยยังไงรีบมาพบตำรวจก่อน